มีหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ตอนนี้หลายคนให้ความสนใจค่อนข้างมากค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กนักศึกษาฝึกงาน
คือปกตินักศึกษาเขาก็จะถูกส่งไปฝึกงานตามบริษัทต่าง

หรือว่าที่เขาต้องการที่จะประกอบอาชีพนั้น
ทีนี้มีนักศึกษาฝึกงานผู้หญิงนะคะสามคน
ฝึกงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธที่ระยอง
ปรากฏว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นคือเตาน้ำมันนะคะระเบิดใส่หน้า
แล้วก็ใส่ร่างกายของน้องทั้งสามคนย้ำน้องเป็นผู้หญิงนะคะ
คือเป็นแผลผู้พองเต็มแล้วก็บาดเจ็บสาหัสด้วย
ที่สำคัญคือบริษัทเนี่ย

สองพอเรื่องถูกแชร์ออกไปเยอะมีคนวิภาควิจารณ์เยอะ
บริษัทบังคับให้น้องนักศึกษาฝึกงานออกจากโรงพยาบาลค่ะ
บอกว่าถ้าไม่ออกจะยังไงฮะ
ที่บ้าน ถูก แล้วขู่ว่าจะไม่จ่ายให้ด้วย เออ
ให้คุณผู้ชมดูร่องรอยบาดแผลจากอาการบาดเจ็บของน้องนักศึกษาผู้หญิงทั้งสามคนเนี่ยค่ะ
โดยเตาที่มันระเบิดเนี่ยนะคะเป็นเตาทดสอบชิ้นงาน
ของสถานประกอบการแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธจังหวัดระยองค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
หลังจากนั้นเรื่องก็ถูกแชร์ต่อกันมาในโลกโซเชียล

เพราะว่าอาการบาดเจ็บของน้องทั้งสามคนยังไม่ดีขึ้นเลย
สอบถามเรื่องราวเป็นมายังไงน้องเล่าให้ฟังนะคะว่า
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยน้องกำลังก้มหน้าลงแล้วก็เอื้อมมือไปจับเตา
โดยน้องตั้งใจว่าจะไปหมุนเอาตัวยางออกมา
ทีนี้จังหวะที่น้องเอื้อมมือไปยังไม่ทันได้หมุนเลยนะคะ
อยู่เตาน้ำมันที่มีความร้อนระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยระเบิดขึ้นมาค่ะ
ทำให้ออยหรือว่าน้ำมันผสมสารเคมีกระเด็นเข้าหน้า
แล้วก็แขนของน้องทั้งสามคน
พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บน้องทั้งสามคนก็รีบวิ่งเข้าไปหารุ่นพี่
อยู่ในห้องนั้นรีบถอดเสื้อออกล้างตัวและหลับตาตลอด
ทั้งสามคนยืนยันนะคะว่ามีสติตลอดเวลา
ไม่ได้เกิดจากความสะเพราของน้องเองแต่อย่างใด

บริษัทส่งนักศึกษาทั้งสามคนนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
และแจ้งให้อาจารย์ที่ปรึกษาทราบว่านักศึกษาโดนน้ำร้อน

แล้วก็ไม่ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังผู้อำนวยการด้วย
ทีนี้อาจารย์ที่ปรึกษาได้รับแจ้งมา
ก็เข้าใจว่าโดนแค่น้ำร้อนน่าจะไม่ได้เป็นอะไรมาก
ก็เลยไม่ได้แจ้งให้ผู้อำนวยการทราบเช่นเดียวกัน
จนกระทั่ง สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ

ไม่ได้แค่บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษาก็เลยรีบแจ้งไปที่ผู้อำนวยการทันที
ทีนี้ฝั่งผู้ปกครองของน้องก็บอกว่า
บริษัทดูแลค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดนะ

แล้วก็แจ้งบอกว่าทำหนังสือส่งไปยังวิทยาลัยของน้องแล้ว
ทีนี้พอเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะคนก็เริ่มสนใจมากขึ้น
พอบริษัทรู้เนี่ยก็เข้ามาบังคับให้น้องทั้งสามคนออกจากโรงพยาบาล
โดยบอกว่าแพทย์จะให้กลับไปรักษาแผลที่บ้าน
แล้วก็เอาหนังสือไปให้ผู้ปกครองของน้องเซ็นยินยอมด้วย
โดยบอกว่าจะส่งรถตู้บริษัทไปรับไปส่งในการเดินทางไปล้างแผลที่โรงพยาบาลให้
ทีนี้ผู้ปกครองของน้องเขาก็เล่าให้ฟังอีกนะคะว่า
บริษัทเนี่ยมีสัญญาฉบับหนึ่งให้น้องเซ็นก่อนฝึกงานด้วย
เอกสารสัญญานั้นระบุไว้บอกว่า
หากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะไม่สามารถเรียกร้องอะไรทั้งสิ้นกับบริษัทได้
เจอแบบนี้เข้าไปผู้ปกครองเองบอกว่าตอนนี้ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง

กลัวว่าบริษัทจะไม่ให้การช่วยเหลือในเรื่องค่ารักษาอาการบาดเจ็บค่ะ
แล้ววันนี้บริษัทจะนำหนังสือเข้าไปให้ผู้ปกครองเซ็นยินยอมอีกครั้ง
ทางพ่อแม่น้องก็เลยบอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีความรู้เนี่ย
เข้ามาช่วยเหลือหน่อยว่าเขาทำอะไรได้ อืม